ท่านผู้ชมครับมีชะตากรรมของแม่สุนัขตัวหนึ่งนะ
มันท้องท้องแก่ใกล้คลอดแล้วด้วย
มันชื่อว่าเจ้าเฉาก๊วยอยู่ที่จังหวัดพยาวตัวมันสีดำ
เจ้าของตั้งชื่อว่าเจ้าเฉาก๊วย แต่มันถูกวางยาเบื่อ
ตอนที่มันท้องอยู่ด้วยด้วยนะ ท้องอยู่ด้วยคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม
แล้วนี่คือภาพนะฮะ มันกินยาเบื่อเข้าไปแล้วถูกวางยาเบื่อ
แต่มันรู้ตัวว่าเหมือนกับรู้ตัวว่ามันกำลังจะตาย
มันพยายามเบ่งลูกคลอดลูกมันออกมาคลอดออกมาได้สี่ตัว
ตายไปสองอืมนี่ฮะคือสภาพของมันเนี่ยคือน้ำลายยังฟูมปาก
เหมือนกับยาพกยาพิษอะไรที่กินเข้าไปเนี่ยมันออกมา
ค่ะ นี่ดูตอนมันมันเบ่งลูกมันเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ย

เนี่ยคือปกติมือที่ถูเนี่ยจะต้องคืนลิ้นคืนลิ้นของแม่มัน
ใช่ค่ะนี่คือระหว่างทางที่จะส่งคลินิกรักษาสัตว์

อันนี้คือตัวที่สองนะคะที่ออกมาตัวแรกคือที่บ้าน เนี่ย

สุดท้ายแล้วเนี่ยฮะ เจ้าเฉาก๊วยมันก็ตายนะครับ
ใช่ค่ะพอไปคลินิกแล้วเอากลับมาที่บ้านอีกรอบ
ก็พยายามจะเบ่งลูกอีกรอบนึงไง

แต่สองตัวสุดท้ายตายและเฉาก๊วยก็ตายด้วย

สองตัวสุดท้ายตอนกลับมาถึงบ้านตาย ใช่
ก็เจ้าของก็ต้องเอาเจ้าเฉาก๊วยไปฝังนะครับ
คือทางคุณกิติทัศน์เจ้าของเจ้าเฉาก๊วยเนี่ยบอกว่าไม่รู้ว่าในท้องเฉาก๊วยจะมีลูกอีกกี่ตัวนะ
แต่คือแถวบ้านเขาเนี่ยเขาจะมีพวกคนหากบหาเขียดเนี่ยมักจะมาหากันอยู่ระแวกแถวบ้านเขาเห็นไหมจะมีทุ่งนงทุ่งนา
แล้วเจ้าเฉาก๊วยเนี่ยมันเป็นสุนัขที่ปกติมันจะห่วงบ้าน
ใครมาใครไปมันก็จะอาจจะไปห่งไปเห่าอะไรอย่างนี้
ก็เลยไม่รู้ว่าคนที่มาหากบหาเขียดจะกลัวมันหรือว่าจะโกรธมันที่เคยเห่าเคยอะไรหรือเปล่า
ก็เลยวางยามันซะเลย นี่ฮะปัญหาก็คือว่าตอนเนี้ย สองตัวเนี้ยมันโอ้โหมันเด็กมากมันเล็กมากอะ
ก็เลยต้องเอานมแพะ ใส่ขวดมาให้มันดูด ใช่ใช่
อ่า คุณกิติทัศน์ก็เลยฝากว่าถ้าบ้านไหนนะครับอ่าถ้าคงนอกใกล้ๆนะครับ
ผู้ชมครับบ้านคุณกิติทัศน์อยู่ที่บ้านเชียงคานหมู่เจ็ด
ตำบลเชียงบานอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวบ้านไหนมีสุนัขแม่ลูกอ่อน
ที่ยังให้นมลูกมันอยู่เนี่ย ฝากสองตัวนี้ไปกินนมหน่อยนะฮะ
ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า
ตามเบอร์ที่ขึ้นที่หน้าจอนะฮะนี่เขาบอกช่วยกระตุ้นหมอบอกมาเนี่ย
ต้องช่วยกระตุ้นมันด้วยพอดูดนมเสร็จเนี่ยต้องช่วยกระตุ้นแบบนี้
เพราะมันยังเด็กมากตายังแทบยังไม่ลืมเลยอะค่ะ
แล้วเขาบอกว่าถ้ามันได้กินนมสุนัขแม่ลูกอ่อนที่ไหน
ก็แล้วแต่บ้านไหนช่วยกันเสร็จเนี่ยพอแข็งแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเขารับกลับมาดูแลต่อให้
ใช่โอ้โหเขาจะเลี้ยงต่อค่ะ